พี่พศคะทำหนังแบบงมงายหรือเปล่า
แล้วก็แจ๊ดชวนชื่นไม่เห็นเล่นหนังด้วยกันเลย

แล้วข่าวแจ๊ดเนี่ยให้กำลังใจขนาดไหน

ทั้งเรื่องหนังทั้งเรื่องแจ๊ดชวนชื่นนี่แหละค่ะ แจ๊ดแล้วเหรออ๋อแจ๊ดตอนนี้แจ
เขาเขาแบบไม่คิวไม่ค่อยมีครับผม ตกใจแต่ว่าคิดว่าแจ๊ดเขาเอาตัวรอดอยู่แล้วเพราะเห็น ข่าวนางตกใจไหมคะพี่
มีทหงทหารเข้าไปช่วยไม่งมงายคนไทยมีความหวัง จะทำหนังอยู่ไหมคะ?
แก๊งกระเทยอยู่รอดูอยู่ อ๋อทำฮะก็ทำอาจจะเป็นปีหน้าหอแต๋วแตกแหกมงลง หอแต๋วแตกแหกมงลงโอ้มันก็สอด ดิฉันรู้เลยว่ามากับกระแสอะไรเนี่ย โอ้พี่รอกอหรือเปล่าพี่นว.